สถานการณ์ภัยพิบัติไซโคลนอีดาอีที่พัดถล่มหลายประเทศในแถบแอฟริกา

ท่ามกลางความกังวลว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะทะลุถึง หนึ่งพัน ศพ

ผ่านไปแล้วราวหนึ่งสัปดาห์หลังไซโคลนอีดาอีถล่มหลายประเทศในแถบแอฟริกา
ซึ่งจนถึงตอนนี้สภาพบ้านเรือนยังไม่ดีขึ้น
หลายพื้นที่อยู่ในสภาพพังยับเยิน
โดยเฉพาะในโมซัมบิกที่ก่อนหน้านี้ผู้นำโมซัมบิก
ออกมาแสดงความกังวลว่าอาจมีผู้เสียชีวิตในประเทศกว่า หนึ่งพัน ศพ
โดยชาวบ้านที่บ้านเรือนเสียหายจากไซโคลนลูกนี้
ต่างพากันอบพยพเข้าไปในอาคารที่เสียหายน้อยกว่า
ที่ถูกตั้งขึ้นเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว
ซึ่งแม้พวกเขาจะมีที่อยู่อาศัย
แต่เด็กหลายคนกำลังอยู่ในสภาพหิวโหย
เพราะอาหารที่มีอยู่ในศูนย์ค่อยร่อยหรอและกำลังจะหมดลง
โดยยังไม่มีใครส่งความช่วยเหลือมาถึง
หลายคนพยายามกลับไปที่บ้านเพื่อหาของที่พอจะประทังชีวิตได้
แต่พายุได้พัดทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรเลย
เช่นคุณแม่คนนี้ที่กำลังขาดแคลนอาหารไว้สำหรับให้นมลูก
ที่เพิ่งมีอายุเพียงหนึ่งสัปดาห์
เธอบอกว่าเธอกำลังให้นมลูกอายุหนึ่งสัปดาห์

เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครนำอาหารมาให้
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรต่อไปแล้ว
เช่นเดียวกับในซิมบับเวอีกหนึ่งประเทศ
ที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติไซโคลนอีดาอี
ที่ในบางพื้นที่ต้องตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือชาวบ้านชั่วคราว
เฮลิคอปเตอร์ขึ้นลงเที่ยวแล้วเที่ยวเล่า
เพื่อรับชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล
ลำเลียงให้มารับความช่วยเหลือ
รักษาพยาบาลและให้มาใช้ชีวิตชั่วคราวที่จุดนี้
ไม่ไกลไม่ไกลพบชาวบ้านอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็ก
เธอเพิ่งขุดหลุมฝังศพลุงแท้และหลาน

สะท้อนได้ถึงความรุนแรงของไซโคลนอีดาอี

เธอบอกว่าไซโครนมีความรุนแรงมาก
โดยลุงของเธอบาดเจ็บจากอนุภาพของไซโครน
เพราะมีก้อนหินก้อนหนึ่งถูกไซโครนพัดมาถูกลุง
ทั้งที่ลุงของเธออยู่ในกระท่อม
ก่อนที่ลุงจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการจากไซโคลนลูกนี้พุ่งขึ้นไปอยู่ที่กว่า สองร้อย ศพแล้ว แต่สถา
ทำให้ยอดตายที่อาจพุ่งสูงถึงกว่า หนึ่งพัน ศพ

อาจจะไม่ใช่การประเมินที่ไกลจากความเป็นจริง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน